คุณผู้ชมคะคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์
มีเสียงวิจารณ์เยอะเลยนะคะว่าทำแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ
ในคลิปนี้ค่ะจะเห็นว่ามีถนนอยู่เส้นหนึ่งน้ำท่วมขังอยู่
มีรถปูนกำลังเทปูนลงบนถนนที่มีน้ำท่วม
คำถามคือทำแบบนี้ได้เหรอคนก็กังวลว่าคุณเทปูนลงไป
น้ำมันท่วมอยู่ปูนมันก็จะไหลไปลงท่อระบายน้ำแล้วไปอุดตันหรือเปล่า
ไปดูคลิปกันก่อนนะคะเรื่องนี้เราตรวจสอบให้ค่ะ

เขาก็พูดไปด้วยบรรยายไปด้วยว่าแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ

ผู้รู้ช่วยอธิบายหน่อย

มีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้บอกว่าการเทปูนลงน้ำมันทำไม่ได้
กรณีนี้ก็เดาว่าอาจจะสั่งคอนกรีตมาแล้ว
แล้วคอนกรีตอยู่บนรถได้แค่สองถึงสามชั่วโมง
ถ้าไม่เทออกจะแห้งแข็งรถเทปูนจะพัง
หรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าไม่เทก็ต้องรายงานเหตุผลเพราะว่ามันเสียงบประมาณ
คนคุมงานก็จะไม่โดนด่าละมั้ง
คนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าแบบนี้
ก็คือเททิ้งน้ำไปนั่นแหละจะได้ไม่โดนด่ารถปูนจะได้ไม่พัง
แต่ถนนกับท่อระบายน้ำมันก็คงจะอุดตันเสียหายละมั้ง
คือบางคนก็บอกว่ามันเป็นปูนแบบที่มันสามารถ จับตัว
หรือว่าเกาะตัวได้แม้กระทั่งอยู่ในน้ำหรือเปล่า
อะไรประมาณอย่างเนี้ย สูตรที่แบบ อ่าปูนสูตรสูตรใหม่หรือเปล่า
จะมีน้ำท่วมอย่างนี้แต่มันมีร่องอยู่แล้วเทไปเดี๋ยวมันก็ไปแข็งตัว
แล้วก็เอามันทำงานของมันได้นะ
แล้วมีคนแสดงความคิดเห็นถึงขั้นที่ว่า
โอ้โหคลิปนี้ดังไปถึงเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศเลยนะเขา
ก็เอาไปแซวในเชิงตลกขบขันนะว่ามันเกิดขึ้นในเมืองไทยเทปูนบนถนน
เราลงพื้นที่ไปเลยหลังจากเห็นคลิปนี้ครับเนี่ยค่ะมีคนมาชี้แจงนะ
เขาก็พูดในลักษณะที่ว่าคือจริงแล้วเนี่ย
การก่อสร้างที่เห็นนะคะเขาเป็นการเทปูนลงไป
เพราะว่าตรงนั้นมันมีหลุมเกิดจากการเจาะถนนแล้วมันเป็นหลุมแบบแนวยาว
ฝนตกน้ำท่วมคนมองไม่เห็นตกหลุมไปหลายคนแล้ว
ดังนั้นก็มีเจ้าของตึกแถวแถวนั้น ไปจ้างให้มาเทปูนอุดชั่วคราว ครับ
ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำนะที่เขามาดำเนินการให้เนี่ย
ไม่ควรจะมาตำหนิต่อว่ากันเลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์
ที่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นนะเขาโพสต์เอาไว้ในทวิตเตอร์นะคะ
แต่เรื่องนั้นเขาก็ขอบคุณนั่นแหละถ้าเกิดว่าแหมมาช่วยด้วยความปรารถนาดีอะ
แต่เขาคำถามเขาไม่ได้มีอะไรหรอกคำถามคือว่าไอ้ปูนที่มันเทแบบเนี้ย

ตอนนี้น้ำมันท่วมขัง หรือมีเหตุผลอะไรยังไง

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะ อยู่ในซอยแถวแถวรามสองอะค่ะ ครับ
นี่ค่ะ ร่องรอยการเทปูนก็เป็นระยะทางยาวประมาณร้อยเมตรได้นะคะ ตรงนี้เลยนะฮะ อืม
ณเวลานี้ปูนที่เทก็ยังไม่แห้งตัวนะคะ
สภาพเปียกแบบนี้ค่ะครับก็มีการเอาเชือกมากั้นแบบนี้ค่ะ
มีข้อความติดเอาไว้ขออภัยในความไม่สะดวกกำลังรอซ่อมผิวจราจร แต่วันนี้ไม่มีคนงานคนงานหยุดงาน แล้วก็เห็นสภาพ ครับ
ถนนเป็นแบบนี้ แต่เราไปเจอเจ้าหน้าที่ของโครงการเลยค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่ขอชี้แจงว่าโครงการนี้นะคะ
เป็นโครงการวางรูปท่อประปาของภาครัฐ
ทำต่อเนื่องมาหลายกิโลแล้ว
ขุดเจาะลงไปลึกประมาณหนึ่งเมตร
กว้างประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
เจ้าหน้าที่ของโครงการชี้แจงแบบนี้ค่ะ
จุดที่เห็นกันอยู่ในคลิปว่าเทปูนตอนฝนตกน้ำยังท่วมขังถนน
ทางประมาณสักร้อยเมตรได้นะคะที่ต้องทำแบบนั้นเพราะเป็นเหตุสุดวิสัย สุดวิสัย
เป็นเหตุสุดวิสัยสั่งคอนกรีตมาหนึ่งคันรถ

ก็ต้องหาวิธีจัดการกับคอนกรีตที่มันผสมเสร็จแล้ว

คอนกรีตผสมเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ในรถโม้ปูน

ถ้าทิ้งเอาไว้ปูนแข็งตัวเครื่องจะเสียหาย
ถึงขั้นต้องทุบโบ้ทิ้งคือรถมันจะเสียหายเลยด้วยซ้ำครับ
แล้วถ้าไปทิ้งที่อื่นมันก็จะมีปัญหาตามมา
เขาก็เลยตัดสินใจเทปูนลงไปในร่องที่กำลังมีการก่อสร้าง
เขาบอกว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
เขาบอกว่าก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเทปูนลงไป
ถนนมันมีน้ำท่วมขังแบบนี้ปูนมันก็จะไม่แข็งตัว
แล้วก็จะต้องลื้อออกแล้วก็จะต้องเทคอนกรีตเสริมเหล็กใหม่ในภายหลัง
เขารู้ว่าต้องแก้ปัญหาในภายหลัง
แต่เขาบอกว่าก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ถ้าปล่อยเอาไว้มันก็ตรวจงานไม่ผ่านอยู่ดีมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
แล้วรถปูนจะเสียหายด้วยซ้ำ
เขาคำนวณช่างน้ำหนักแล้วว่าถ้าไม่เทลงไปในน้ำแบบนี้

เขาก็เลยบอกว่าขอทำความเข้าใจหน่อย
คนที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเขาทำลงไปเพื่อช่วยเหลือบริษัทคอนกรีตผสมเสร็จนะ
ถ้าไม่เทปูนออกไปเนี่ยความเสียหายมันจะหนักมากกว่าค่ะ
พอปูนมันมีสเต็งมันความแข็งอะ
ถ้าเราไม่เทออกมันจะติดโม่เขาโม่เขาพัง

ไม่รู้เขาจะทิ้งที่ไหนไงเพราะฝนมันตกหนักไง

แล้วยังไงอีกไม่ไรผมก็ต้องมาขุดใหม่
แต่ทางลูกน้องบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมาขุดใหม่ได้
เพราะว่าไอ้ตัวที่มันมันเป็นร่องเนี่ย
มันเอาออกไปแล้วมันไม่มีดินมาเติม
เพราะฝนมันตกหนักเขาก็เลยเทไปเลย
เพราะยังไงมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้ไม่ได้
แล้วมันก็ไม่แข็งมันก็ลื้อได้

เราก็ช่วยทางโม่เขาว่าไม่ให้โม่มันติด
ถ้าโม่ติดนี่คือต้องทุบโม่ทิ้งเลยนะ
ผมก็ช่วยทางลูกน้องก็บอกเออไม่เป็นไรช่วยเข้าไป
นี่ค่ะก็เจ้าหน้าที่ของโครงการเขาชี้แจงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไม่แน่ใจนะว่าการชั่งน้ำหนักว่าอันไหนส่งผลดีผลเสียมากกว่ากันเนี่ยมันมัน
มันถูกต้องตรงใจหรือเปล่านะ
เพราะจริงแล้วคือเขาบอกว่าถ้าทิ้งเอาไว้ในรถรถโม้ปูนก็จะพัง
แต่ถ้าเทลงไปในถนนที่มีน้ำท่วมขังอยู่ก็ไม่รู้ว่าปูนมันไหลไปอุดตันท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำถนนมันก็มันก็พังเสียหายแล้วก็มันก็ถนนมันก็ไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ต้องแก้ใหม่อยู่ดีไง
แต่ถ้าเอาปูนไปเทตรงอื่นมันก็ไปจับตัวแข็งเป็นก้อนอยู่ตรงอื่น
เพราะฉะนั้นก็เทตรงร่องนี้นี่แหละร่องที่จะต้องทำอยู่แล้วแต่มันคงไม่ได้มาตรฐานหรอก
ก็ต้องไปซ่อมกันใหม่อีก ที เออ ค่ะ ก็ทุบ ทำใหม่ เขาก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้
ทีนี้ค่ะจริงแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้เสร็จสมบูรณ์มันต้องเป็นลักษณะแบบที่นักข่าวของเราไปดูนะคะ
พื้นที่ใกล้เคียงที่เสร็จแล้วนะคะมันต้องเป็นแบบนี้ต้องได้มาตรฐานแบบนี้
ทีนี้ค่ะ พื้นที่ตามคลิปที่เห็นนะคะ ทางเจ้าหน้าที่โครงการก็บอกว่า
เดี๋ยวก็ต้องลื้อปูนที่เทลงไป รื้อปูนที่เทลงไปตอนน้ำท่วมอะค่ะ ครับ
แล้วก็ต้องเทปูนใหม่อีกนี่นะคะ ก็ต้องรอดูว่าฝนจะตกลงมาอีกไหม
น้ำจะท่วมอีกไหมหรือจะยังไง คือมันเป็นจังหวะถนนที่มันน้ำท่วมขังอยู่แล้วอะ
น้ำรอการระบายอะเพราะฉะนั้นถ้ารถปูนมาแล้วจังหวะน้ำท่วมขังพอดี
มันก็จะจะเจอลักษณะแบบเนี้ยนะฮะ เพราะเวลาเทปูนลงไปเนี่ย ค่ะ
คือมันไม่ใช่ว่าเทปูนอย่างเดียวไงมันจะมีเหล็กเส้นคอนกรีตอะไรพวกนี้อยู่ด้วยใช่
อย่างดังนั้นตอนนี้ก็เหลือพื้นที่ประมาณสักอีกร้อยเมตรถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะคะ